เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเจอร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชา
ถึงความอร่อยระดับตำนานเลยทีเดียว

วานในกรุงเทพนี่แหละ

ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ตลอดกินวันนี้เราขอเอาใจสายกินเส้นกันหน่อยค่ะ
เพราะเราจะพาไปบุกร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
ที่สืบสารความอร่อยมาตั้งแต่รุ่นคุณย่า

การปรุงซุปยาจีนรสชาติจัดจ้าน

รสชาติออกมาได้เข้มข้นแบบไม่มีใครเหมือน
สำหรับร้านเฮียอ้วนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
สาขาใต้ทางด่วนงามวงวาน
สาขาใหม่แต่ความอร่อยคงเดิมค่ะ
พอดีว่าคุณย่าค่ะชอบทำก๋วยเตี๋ยว
เป็นสูตรของคุณย่าอยู่แล้วแล้วคุณพ่อก็เลยลองเอามาเปิดดู

ตั้งแต่สาขาแรกแล้วยังเป็นแบบรถเข็นอยู่ข้างทางอยู่เลยค่ะ
สาขานี้จะอยู่ใกล้วัดบัวขวัญ
ก็คือเหมือนคุณพ่อมองเห็นว่าเอ้ยคนถ้ามาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
แถวนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่แบบอร่อยทาน

เพราะว่าเชื่อมั่นในรสชาติของตัวเอง
เพื่อให้เชิญชวนให้คนมาที่นี่ค่ะ
เพราะทำเลที่โดดเด่นใกล้กับวัดดังอย่างวัดบัวขวัญ
มีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจร
แวะเวียนมากันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
ซึ่งเมนูเด็ดที่ใครมาถึงแล้วก็ต้องชิมก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นรวมมิตรชามใหญ่ไซโต
กินแล้วอิ่มคุ้มค่าคุ้มราคากันแบบสุด
จัดมาแค่จานเดียวก็เพียงพอ

พี่ก็จะมีแบบเครื่องเทศที่หอม
ไก่ก็จะนุ่มที่สุดเลยค่ะพี่
แต่ถ้าหากใครไม่จุใจกับก๋วยเตี๋ยวไก่อยากจะกินเมนูข้าว
ทางร้านก็มีข้าวมันไก่ตอนเนื้อนุ่ม
และข้าวมันไก่ทอดชิ้นโตมาบริการให้เช่นกันค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูราดหน้าอเมริกันที่ไม่เหมือนใคร
พอเทคนิคการผัดเส้นในกระทะแบบร้อนจัด
และไม่ใส่ซีอิ๊วดำทำให้เส้นมีความหอมกลิ่นคั่ว
ซึ่งลงตัวกับน้ำราดและเครื่องเคียงอย่างแฮมและไข่ดาว
และก็ยังมีเมนูผัดซีอิ๊วที่คุณสามารถเลือกเส้นได้ตามใจชอบ
ปิดท้ายกันกับของหวานที่เจ้าของร้านภูมิใจนำเสนออย่างที่สุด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
แถมราคาก็ย่อมเยาสบายกระเป๋าทั้งมนุษย์แม่ มนุษย์ป้า และมนุษย์เงินเดือนทุกคนอย่างแน่นอน
อยากไปลิ้มรสความอร่อยแบบถึงที่ไปกันเลยที่ใต้ทางด่วนงามวงวานบริเวณต่อหม้อที่ ยี่สิบสี่
หรือถ้าหากใครอยากสั่งไปนั่งกินที่บ้านหรือที่ทำงานแล้วล่ะก็โทรเลยไลน์แมนร้านเฮียอ้วนก็มีบริการส่งด้วยจ้า
ในครั้งหน้าตลอดกินของเราจะพาไปชิมจานเดียวรสเด็ดราคาโดนใจที่ไหนอีกบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ไป ไป สุดยอดจริงนะจานเดียวรสเด็ด ไปกินนี่แหละ ไม่ไหวละ
หลายเมนูมากเลยน่ากินทั้งนั้นเลยอยู่ไม่ไกลด้วย ทุกอย่างเลยนะ ของข้าวของหวานนะ